ตลกศิลปินลูกทุ่งเดินทางไปร่วมขึ้นบ้านใหม่ของพี่โอบะเสียงเหนือกันเยอะมากคึกคักมากเนาะ ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็มีพี่สลักจิตดวงจันทร์เดินทางไปร่วมงานด้วยเหมือนกันค่ะ
แต่ก่อนจะไปเนี่ยขอแวะนิดนึงแวะหาพี่สาวนิดนึงนะคะ
พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะที่หุ่นที่หนึ่งวัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
โอ่งเนี่ยบอกว่าจริงเนี่ยนะวันนี้ตั้งใจนำเพลงของพี่พึ่งที่มีชื่อว่ารอขันหมาก
มาร้องให้พี่สาวฟังเพราะว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะนำเพลงนี้ไปร้องใหม่ในเวอร์ชั่นของพี่โอ่งเอง
ซึ่งพี่โอบอกว่าไม่ว่าจะทำสิ่งใดสิ่งไหนก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพี่สาว
ตัวเองเนี่ยก็จะเดินทางมาบอกกล่าวแล้วก็ขอพรจากพี่สาวก่อนทุกครั้งเลย
เพื่ออะไรเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน
และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะอยากจะมาร้องเพลงให้พี่สาวได้ฟังก่อน
แต่ต้องบอกว่าช่วงที่พี่โอ่งเนี่ยเดินทางไปร้องเพลงเนี่ยนะ
ดิฉันเจอกับเหตุการณ์นี้แล้วบอกเลยว่าขนลุก จริงๆ อะไรอะอะไร
คืออย่างนี้พี่โอ่งเนี่ยเขาได้พูดบอกกับพี่สาวเสร็จใช่ไหม
แล้วก็กำลังจะร้องเพลง จู่ทันใดนั้นก็มีเสียงสุนัขเห่าหอนขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แบบนี้จะไม่ให้เราขนลุกได้ยังไงเนาะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่โอ่งบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
ปกติผมก็ไม่เคยมาที่วัดทับกระดานในในในเวลากลางค่ำกลางคืนนะคะ
แต่ว่าวันนี้มาก็เลยแวะมาหาพี่พึ่งสักนิดหนึ่งนะคะ
แต่ไม่เจอตัวพี่พึ่งนะ ก็เจอแค่หุ่นเนี่ยค่ะ ก็เลยมาพูดคุยกัน
คิดถึงพี่พึ่งก็จงบอกพี่พึ่งจะทำอะไรที่เกี่ยวกับพี่พึ่ง
หรือว่าจะทำงานหรือว่าจะ ทำอะไรหลายสิ่งอย่าง
รอน้องรอรอขันหมากพี่มา ทุกวันตั้งตา รอขันหมากมาถึง โอ้โหเสียงเพราะนะคะ ใช่ค่ะ
ซึ่งระหว่างที่ร้องเพลงเขาบอกมัน มีเสียงเห่าของหมาอยู่ เบาๆไกลๆอะคุณผู้ชม ค่ะ อืม มันเออ ค่ะ
เมื่อสักครู่เนี่ยพี่โอ่งเนี่ยย้ำกับเรานะว่ามาหาพี่พึ่ง
หุ่นตัวที่หนึ่งกับตัวที่สิบสาม
ไม่รู้ว่าพี่โอ่งเขาพยายามจะย้ำอะไรยังไงเราหรือเปล่านะคุณผู้ชม
ไม่รู้แหละดิฉันจดไว้ก่อนแล้วนำหน้าคุณผู้ชมไปหนึ่งเก้า
พลาด ว่ากันไปนะคุณผู้ชม